น่าจะเป็นข่าวดีสำหรับนักลงทุนหลายๆคนเลยนะคะ
เพราะว่าตอนนี้ที่ลาวเองเขามีการเปิดเขตเศรษฐกิจพิเศษแล้วค่ะ
ก็เร่งที่จะเปิดเลยเพราะว่าต้องการจะดึงดูดนักลงทุน
จากภูมิภาคต่างเข้ามาลงทุนในประเทศ
โดยล่าสุดนะคะเปิดให้นักลงทุน
จากทางเข้ามาลงทุนในเขตเศรษฐกิจพิเศษสวรรค์เซโนค่ะ
ก็มีการจูงใจด้วยสิทธิประโยชน์ต่างมากมาย
ก็หวังที่จะให้มหาอำนาจทางเศรษฐกิจเข้ามาลงทุนเพิ่มขึ้น

ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดมาจากลาวค่ะ
อีกหนึ่งปีข้างหน้านะคะ เราจะได้เห็นการลงทุนครั้งใหญ่ในเขตเศรษฐกิจพิเศษสวรรค์เซโนค่ะ
จากนักลงทุนชาวจีนที่มีมูลค่าหลายหมื่นล้านบาทค่ะ
ภายหลังรัฐบาลลาวให้การสนับสนุนให้ภาคเอกชนเข้ามาลงทุน
และก็ให้สิทธิพิเศษด้านภาษีค่ะ
นักลงทุนจากประเทศจีนกว่า หนึ่งร้อย คนเข้าร่วมงานสัมมนาการแลกเปลี่ยนทางด้านวัฒนธรรมสากล
และการลงทุนเศรษฐกิจในสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวหรือสปปลาว
ภายหลังรัฐบาลลาวประกาศใช้กฎหมายส่งเสริมการลงทุนฉบับใหม่
รวมถึงขั้นตอนการพิจารณาอนุมัติโครงการลงทุน
นายสมดีดวงดีรัฐมนตรีกระทรวงการเงินสปลาวมาเป็นประธาน
พร้อมเปิดเผยข้อมูลการพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษ
สวรรค์เซโนที่มีเนื้อที่กว่า หกพัน ไร่
รัฐบาลยังให้เช่าที่ดินในระยะยาว
ยกเว้นภาษีกำไรตามจำนวนปีและโซนที่กำหนด
ยกเว้นภาษีนำข้าววัตถุดิบและเครื่องจักร

ประธานเจ้าหน้าที่ผู้บริหารบริษัทสวรรค์ซิตี้
ที่ได้รับสิทธิบริหารพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษสวรรค์เซโน
จากรัฐบาลสปลาวเปิดเผยว่า
รัฐบาลสปลาวต้องการที่จะฟื้นฟูและพัฒนา
เพื่อให้เป็นศูนย์กลางการค้าการลงทุน
และการบริการแห่งหนึ่งในภูมิภาค
เบื้องต้นจากการพูดคุยกับนักลงทุนจีน

ซึ่งวันนี้คาดว่าจะมีการเซ็นสัญญาลงทุน
และคาดว่าระยะแรกจะมีการลงทุนประมาณ สามหมื่น ล้านหยวน ในระยะเริ่มต้นเนี่ยของการก่อตั้งมันจะมีพื้นที่จุด A แล้วก็จุด B จุด A เนี่ยก็คือเป็นเขตทางด้านการค้าการลงทุนการเงินการธนาคาร แล้วก็จุด B เนี่ยจะห่างออกจากสะพานมิตรภาพไปประมาณ ยี่สิบ กิโล ตรงนั้นเป็นจุดตัดระหว่างทางหลวงหมายเลขเก้าตะวันออกตะวัน
ตกกับทางหลวงหมายเลขสิบสามของลาวเหนือใต้ จุดนั้นเนื่องจากอยู่ตรงจุดตัดเส้นทางคมนาคมก็เลยวางยุทธศาสตร์เป็น โลจิสติก
ธุรกิจที่ได้รับการส่งเสริมในเขตเศรษฐกิจพิเศษสวรรค์เซโน
คือธุรกิจการผลิตและการแปรรูปเช่นการแปรรูปสินค้าการเกษตร
การผลิตชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ ธุรกิจการค้าเช่นร้านค้าปลอดภาษี
แสดงสินค้าการค้าผ่านแดนธุรกิจบริการและการจัดส่งกระจายสินค้า
โกดังเก็บสินค้าบริษัทรับเหมาขนส่งและสาขาบริษัทที่ปรึกษาต่างประเทศ
การพัฒนาพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษสวรรค์เซโนจะเอื้อต่อการลงทุนของไทย
เพราะมีพื้นที่อยู่ใกล้กับสะพานมิตรภาพแห่งที่สองจังหวัดมุกดาหาร
ทำให้สามารถเชื่อมโยงไปยังเส้นทางหมายเลขเก้าที่เป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางตามแนวระเบียงเศรษฐกิจตะวันออกตะวันตกในการขนส่งสินค้าระหว่างประเทศ
พื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษสวรรค์เซโนนะคะก็จะมีการพัฒนาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ ซึ่งผู้ที่ได้รับสิทธิ์นะคะก็คาดว่าจะมีการเชิญชวนนักลงทุนชาวไทยหลังจากโครงการก่อสร้างเป็นรูปธรรมแล้วก็คืออีกประมาณ สอง ปี
ส่วนโครงการในของเขตเศรษฐกิจพิเศษสวรรค์เซโนนะคะ ก็จะมีทั้งทางด้านการเงินโลจิสติกและที่พักค่ะ ซึ่งคาดว่าโครงการทั้งหมดจะแล้วเสร็จในอีก สิบ ปีข้างหน้า
ลินดาอุตมะรายงานจากสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว